ทวงหนี้โหดงัดทรโขงประจานลูกหนี้

มันก็ไม่ถึงกับโหดหรอกมันจิตใจไง

คือมันไม่ใช้กำลังแต่การประจานผิดกฎหมาย

ใช่แล้วความรู้สึกของคนที่ถูกทวง
แล้วเขาเพิ่งแบบหยุดส่งไปวันเดียว

ละสองร้อยร้อยสองร้อยก็จ่ายมาเถอะป้าดีกว่าไม่จ่ายนะ
ทรโขงมาตะโกนทวงหนี้ลูกบ้านหลังเนี้ย
พฤติกรรมของแก๊งนี้ก็คือยังไงรู้ป่

ทวงหนี้จากลูกหนี้รายหนึ่ง
แล้วเอาคลิปนี้ส่งไปขู่กับลูกหนี้อีกรายหนึ่ง

แต่ถามว่าเขาหยาบคายไหมก็ไม่ได้หยาบคายนะ
แต่ถามว่ามันควรไหมมันก็ไม่ควรนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้หญิงวัยสี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดลำพูนหนึ่งในลูกหนี้ของแก๊งนี้
เล่าบอกว่าเธอกู้เงินมาหนึ่งหมื่นบาท
รู้ไหมว่าได้รับเงิน จริง เก้าพัน เองนะ การเงินไม่ค่อย ดี ค่ะ
ไม่ได้เต็มหนึ่งหมื่นนะ หักค่าสมุดค่าเปิดสมุดอะห้าร้อยบาทค่ารายวันล่วงหน้าหนึ่งวันห้าร้อยบาท จะโดนหักไปก่อนนะนะ
จากนั้นต้องผ่อนชำระรายวันอีก ยี่สิบสาม วัน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่ปรากฏว่า สิบหก สิงหาคมที่ ผ่านมาเธอบอกว่า หมุนเงินไม่ทันจริงๆ แต่กำอู้แหงๆเนี่ยมันอยู่ตีปีต้อย
ส่งไปหนึ่งวันแต่ถูกแก๊งเงินกู้กลุ่มนี้
แก๊งนี้ส่งคลิปดังกล่าวมาคมครู
ก็เลยนำคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
บอกว่าส่วนตัวมองว่าการกระทำดังกล่าว
เหมือนเป็นการประจานลูกหนี้ทำให้อับอาย
ยังทำให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องรำคาญอีกด้วย
ก็ถือว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้นะคะ
และไอ้การที่ทำแบบนี้เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็นการทวงหนี้แบบนี้ด้วย
อยากให้ตำรวจสพเมืองลำพูนมีการป้องปรามแก๊งเงินกู้

แล้วก็กำชับให้เขาทวงหนี้ตามกฎหมายกำหนดดีกว่า
แต่ก็ย้ำตลอดเป็นหนี้ต้องใช้

แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่ตอนที่ไปเอาเขามาเนี่ย
คิดว่าตอนนั้นเราจำเป็นยังไงเราไปบอกเขายังไง
ก็พยายามทำให้ได้อย่างนั้น
นะครับแต่ถ้าชีวิตทำไม่ได้ก็อย่าไปเอาเขามาเยอะยังไม่ไหว ใช่